ตอนนี้คือที่ขอนแก่น ขอนแก่นนักข่าวของเราไปปักหลักรอรายงานอยู่แล้วนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ติดตามกับคุณสุชาดาสิริคงเชิญเลยครับ ค่ะขณะบรรยากาศการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองนะคะที่มีการนัดรวมตัวกันของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมที่กรุงเทพมหานคร
ก็มีการรวมตัวกันจำนวนกว่า ห้าพัน คนในเมื่อคืนนี้
ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ซึ่งขณะนี้เท่าที่ดิฉันคาดการณ์ดูก็น่าจะจำนวนประมาณ สองพัน กว่าคนได้แล้วค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะได้มีการนั่งแล้วก็มีการปราศัยกันบริเวณด้านนอกอาคารค่ะ

แต่ว่าวันนี้นะคะตลอดทั้งวันมีฝนที่ตกโปรยปลายลงมาตลอดทั้งวันเลย
ก็เลยย้ายกันเข้ามาปราศัยกันอยู่ข้างใน
จนขณะนี้นะคะถ้าคาดการณ์จากที่ฉันได้
ดูสถานการณ์อยู่ขณะนี้บรรยากาศการชุมนุมก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ก็มีการขึ้นปลาใสเป็นระยะนะคะ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้นะคะ
ก็จะมีการปราศัยแล้วก็พูดโหเฮกันเป็นบางช่วงบางระยะนะคะ
ซึ่งเนื้อหาที่พูด บนเวทีการปราศัยนะคะ
ก็ต้องการให้ผลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
เรียกร้องให้ยกเลิกการประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
แล้วก็ย้ำจุดยืนว่าไม่เอารัฐประหารนะคะ เนี่ยค่ะ
นี่คือบรรยากาศสดๆนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ต้องบอกค่ะว่าตอนนี้มีทั้งนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นเอง
ประชาชนด้านนอกเองที่เข้ามารวมตัวกันอยู่ภายในนี้นะคะ
ซึ่งในวันนี้นั้นก็มีการ ชุมนุมกันเป็นดาวกระจาย
โดยใช้วิธีคอนดิเนตโปรเทสนะคะ
คือการประท้วงหลายที่ในเวลาเดียวกัน
ซึ่งนอกจากที่มอขอนแก่นเองแล้วก็จะมีพื้นที่ทางต่างจังหวัดก็มีการรวมตัวกันเช่นกันค่ะ
โดยกลุ่มนักศึกษานะคะที่มารวมตัวกันในวันนี้
จากที่ดิฉันได้สอบถามแล้วก็บอกเขาว่าก็บอกเขาว่า
รวมถึงการประนามการกระทำของรัฐบาล
ที่เมื่อวานนี้ได้ฉีดน้ำใส่กลุ่ม
ผู้ชุมนุมในกรุงเทพมหานครสาวก
เขาเองเนี่ยทั้งนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ประชาชนด้านนอกเนี่ย
ก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะส่งกำลังใจให้กับผู้ชุมนุมในกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสุชาดาสิริคงรายงานค่ะ